สัปดาห์นี้พลาดไม่ได้กับการประมวลภาพความสนุกของแก๊งยอดมนุษย์ป้า ที่ถูกใจคนไทยทั้งประเทศ
เดี๋ยวป้าสองป้านี้นะคะ จะพาไปดูตั้งแต่ตอนตัดใช่ไหมคะ

ตั้งแต่ตอนปลูก ตั้งแต่ตอนดื่มดูด ตั้งแต่ทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้โห ใช่ไหม

มีเยอะแยะ เยอะแยะเยอะแยะแยะไปหมดเลย
เสาร์นี้ สิบเอ็ดโมงไทยรัฐทีวี